แฟนบอลการดูฟุตบอลการเชียร์ฟุตบอลเนี่ย
อันเนี้ยให้อะไรกับชีวิตแล้วก็ข้อคิดอะไรในชีวิตได้บ้างครับ
จริงกีฬาเนี่ยมันเป็นกิจกรรมซึ่ง
มันเป็นประโยชน์ นะครับในแง่ของการเรียนรู้อยู่แล้ว
ผมก็พูดเสมอว่าส่วนหนึ่งของการศึกษาเนี่ย
นอกจากเรื่องวิชาการก็จะมีกิจกรรมแบบกีฬานี่แหละ
เพราะว่าฟุตบอลเป็นกีฬาที่เป็นทีม
นะครับก็ฝึกให้ต้องทำงานกับคนอื่นได้เล่นกับคนอื่นได้
เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้เรามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ
และฟุตบอลก็เป็น กีฬาที่ผมเชื่อว่าคนทั่วโลกเนี่ย
หลงไหลได้ง่าย นะครับ ครับ
เป็นเด็กๆหากระป๋องสักใบมาเตะกันตามข้างถนนนี่ก็มีความสุขแล้ว นะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็หวังว่า แฟนฟุตบอลทุกคนก็จะได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้
เป็นเมืองใหญ่ที่มีทีมฟุตบอลทีมเดียว
แล้วก็ ในประวัติศาสตร์แม้ว่าจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการชนะ
แต่ว่ามีประวัติของการเล่นสนุกแล้วก็มี นักฟุตบอลที่มีชื่อเสียงนะครับ
ถ้าเล่นได้แบบนี้เรื่อยๆก็อาจจะกลับไปอยู่สถานะแบบนั้นก็ได้ ครับ
โอกาสได้แชมป์ผมว่าคงยังค่อนข้างไกลนะครับครับ
เพราะว่าตามหลังอยู่ หลายแต้ม
ที่เคยนำอยู่ สิบสอง แต้มตอนปีใหม่ แล้วไม่ได้แชมป์ เป็นแมน
คงไม่มีใครทำลายสถิติอันนั้นได้
แล้วก็มาไกลขนาดนี้ผมว่าสำหรับแฟนๆนี่ก็พอใจ นะครับ
ซึ่งเห็นตั้งแต่ฤดูที่แล้วที่ช่วงท้ายฤดูเนี่ย
ชนะต่อเนื่องแล้วก็ ทำให้รอด จากการตกชั้นมา
แทบจะเรียกว่าอันดับก็ดีกว่าที่คิด
นอกจากนั้นเนี่ยยังเล่นสนุก นะครับ
ถึงความเข้มข้น ในการ เล่นของผู้เล่นกับทุกคน
ผมยังจำได้เลยว่า ตอนที่จะเนี่ยที่คะแนนนำเยอะๆ
ผมจำไม่ได้หนังสือหนังสือพิมพ์ฉบับไหนอะ
แกเขียนเรื่องพรีเมียร์ลีกบอกว่าพรีเมียร์ลีกคุยเรื่องอื่นเถอะ
แชมป์มันของนิวคาสเซิลอยู่แล้ว ประมาณตอนปีใหม่แหละ อ้าว
แต่ว่าสุดท้ายก็ก็ผิดหวังแหละ
แต่ว่าก็มีคนพูดนะครับบอกว่าส่วนหนึ่งที่ผิดพลาดตอนนั้น
เนี่ยคีเกนก็ไปซื้อไอ้แอสปริยาเอาใครแต่ใครเข้ามา
ทำให้ความสมดุลของทีมเสียไป
แต่แฟนนิวคาสเซิลบอกโอ้โหได้เห็นแอสปริยาเล่นก็คุ้มแล้ว นะครับ
เพราะเขามีเขามีสไตล์ของเขา แบบฉบับเฉพาะตัวเล่นดูสนุก
ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าก็ไม่นึกเหมือนกันว่า
ทีมจะมาตกต่ำมากๆในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมา ครับ
ต้องลุ้นตกชั้นหรือไม่ตกชั้นกันอยู่หลายต่อหลายฤดูกาล
ก็จริงๆก็ดูอาการมันก็ไม่ น่าจะรอดอยู่แล้ว ไม่ดี ใช่ครับ
แต่ก็ลุ้นอย่างเดียวว่าลงไปแล้วขึ้นมาเลย

นะฮะก็ถือว่า โชคดีนะครับ
เพราะว่าผมสังเกตดูว่า ทีมที่ลงไปเนี่ยถ้าไม่ขึ้นครั้งแรกเลยเนี่ย
มักจะเจอสภาพที่ว่าผู้เล่นต่างๆเริ่มถอยออกแพ้แตก
แล้วก็หาทางกลับขึ้นมายาก
แต่มันก็พิสูจน์อย่างหนึ่งนะครับว่าเราก็มีความเชื่อว่า
ทีมเราดีเกินกว่าที่จะตกลงไปอยู่ตรงนั้น
ครับ อืม เพราะฉะนั้นมันก็จะขึ้นกลับมาได้ค่อนข้างง่ายครับ

แต่จริงๆก็ การเมืองตอนนี้ไม่ได้คิดอยู่แล้วแหละครับ
คิดแต่ว่าอยากให้ได้คาราบาวครับ
เพราะว่า ผมว่าแฟนๆรอมานานมากนะครับ
อย่างที่เมื่อกี้นับกันอยู่เนี่ย
ถ้าแฟร์ครับก็ กว่า ห้าสิบ ปีแล้ว
นั่นก็เป็นร้อยปี
แล้วก็ผมว่า ผู้เล่นเล่นกันมาขนาดนี้นะครับ
ทุกคนทุ่มเทกันเต็มที่ก็อยากให้ได้
ทีมสโมสรที่แค้นที่สุดสำหรับคุณอภิสิทธิ์ครับ

แต่ว่าถามว่าถ้าดูนัดเดียวแล้วเจ็บใจเนี่ย
เพราะอย่างน้อยๆสามเกมที่อยู่ในความทรงจำและ

ผมว่าจริงๆตอนนี้เนี่ย

ในช่วงโอ้โหสิบ สิบห้านาทีแรกนี่
ผมก็มองไม่เห็นเหตุผลนะครับว่าว่า

น่าจะส่งผู้เล่น สิบเอ็ด คนประมาณนี้แหละนะครับ
แล้วก็ตอนนี้รู้สึกจะทำลายสถิติ
โกอังกฤษไปแล้วใช่ไหมครับ ที่คลีนชีตต่อเนื่อง กัน นะครับ ครับ ใช่ ใช่ใช่

ทริปเปียร์ เป็นหลักอยู่แล้วเพราะว่าเล่นเกมรุกได้ด้วย อะทิปเปียครับ
ตรงกลางก็บอสแมนกับแชร์ นะครับแล้วก็แดนเบิร์นอ่าครับ
กองกลางเนี่ยบรูโน่ ผมคิดว่าโจลินตัน
ลองสตาฟ แล้วก็ วิลล็อก เป็นตัวรับ
แต่นี้ข้างหน้าเนี่ยที่ลำบากนิดนึงก็คือ
ผมว่ามันเล่นได้ทุกคนอะเพราะฉะนั้นก็ต้องยืน
ไม่เอาอิซักยืนก็จะมีอัลมิรอน ครับ
ก็โอเค รอมานานแล้วก็ มั่นใจไหมครับ

เราต้องยอมรับเลยว่ามีความกลัวอยู่ในใจ ครับ
พลาดทั้งบอลลีกทั้งบอลถ้วยแบบ
พอถึงวันจริงแล้วเหมือนกับมันหายไปดื้อ ครับ
วันที่ ยี่สิบหก มีเตรียมตัวเชียร์ ยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ ตั้งใจจะเดินทางไปดู

ตอนนี้ลุ้นอย่างเดียวครับว่าจะได้วีซ่าทันหรือเปล่า
งานวันเด็กก็ต้องเปิดกันทั้งประเทศนี่แหละ

นิวคาสเซิลคือทีมอันดับหนึ่ง แล้วถ้าทีมอันดับสองเชียร์ทีมอะไรครับ ครับโอ้โ
เพราะว่าก็เป็นก็

ต้องเล่นศูนย์หน้าเบอร์เก้าอยู่แล้วครับ เพราะนั่นคือตำแหน่งตำนานของของสโมสร

ไม่น่าถาม